เรากำลังพูดถึงคุณนุ๊กสุธิดาคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วว่า
คุณนุ๊กเนี่ยเขาป่วยด้วยโรคมะเร็งไทรอยด์ค่ะ
แต่ต้องยอมรับนะคะว่าพลังใจของพี่นุ๊กนี่เข้มแข็งสุด
คุณผู้ชมดูสิคะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
มาพักฟื้นที่บ้านได้ไม่กี่วันค่ะ

มาถึงไทยรัฐทีวีของเราบอกเลยคุณผู้ชม
พี่นุ๊กยังดูสดใสดูไม่เหมือนคนป่วยเลยอะใบตอง

นะคะพี่นุ๊กบอกว่าตั้งแต่เป็นข่าวออกไป
เห็นไหมคะมีพี่น้องกำลังจงกำลังใจมาจากหลายคนค่ะ
แล้วก็ทำให้พี่นุ๊กเนี่ยทราบซึ้งใจสุดเลยล่ะค่ะ
มีพี่เต๋าโทรมานะคะ
มีพี่ตะไลน์มาให้กำลังใจ
ตอนนี้ก็คิวงานเป็นปกตินะคะ
ก็รับงานปกติถ้าใครบอกว่าเราไม่รับงานป่วยอะไรอย่างนี้

เรายังรับงานปกตินะคะร้องเพลงอาจจะไม่ค่อยเพราะ
แต่ยังร้องได้รับได้หมดนะคะ

จริงนะไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าพี่นุ๊กป่วยเนาะ
เห็นน้องคนนี้ไหมคะเล่นเป็นลูกของคุณนุ๊ก
ชื่อน้องภูมินะคะในละครเนี่ย
คือมาดักรอที่ไทยรัฐทีวีมาให้กำลังใจ
กับพ่อแม่จริงของเขาคุณผู้ชมค่ะ

แข็งแบบนี้นะคะจะทำให้อาการป่วยของพี่นุ๊กเนี่ย
ดีวันดีคืนแล้วก็หายเป็นปกติในเร็ววันนี้ค่ะ